ไปดูเหตุการณ์ฟันกันปางตายกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สาเหตุมาจากเพราะแค้นฝังหุ่น
ฝ่ายหนึ่งไปดื่มเหล้าจนเมาได้ที่เลยค่ะ

กลับไปเอามีดดาบมายาวสักประมาณหนึ่งเมตร
กลับมาฟันจนปางตายเลยนะคะคุณผู้ชม
แค้นมานานแล้วนึกได้ไงแค้นสะสมแค้นยั่งยืนแบบนี้ค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาตำหนินะว่าไปฟันผู้ชายคนนี้
แล้วผู้ชายคนนี้เขาพิการขาด้วนนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานซืนคือสิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุตำรวจสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือหน้าร้านขายของชำตรงข้าม
โรงเลื่อยจักษีประจันตคาม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็รีบนำตัวคนเจ็บเนี่ย
คนเจ็บก็คือนายสำรานบัวหอม
เป็นรอปภโรงเลื่อยจากศรีประจันตคามนั่นแหละค่ะ
รีบนำตัวคนเจ็บซึ่งก็พิการด้วย
ต้องใส่ขาเทียมนำตัวไปโรงพยาบาลอาการสาหัสนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายชนายุทธ์โคตรตะคุด
หรือนายหนุ่ยอายุสามสิบสองปีมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
สอบสวนทราบแบบนี้ค่ะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสำรานคนเจ็บเนี่ยไปนั่งดื่มสุราที่ร้านขายของชำก็อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเลื่อยแล้ว
นั่งดื่มอยู่บนรถจักรยานพ่วงข้างของตัวเองนั่นแหละค่ะ ครับ
ระหว่างนั้นคนก่อเหตุก็คือนายหนุ่ยเนี่ย

ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะมาจอดบริเวณหน้าร้านขายของชำ
จากนั้นคว้ามีดดาบที่พกมาด้วยยาวสักประมาณหนึ่งเมตร

หน่ำฟันใส่นายสำรานแบบไม่ยั้งมือเลยนะคะ
โดนเข้าไปที่แขนซ้ายสิบสี่แผล
แล้วก็ท้ายทอยอีกแปดแผลจนกระทั่งนายสำราน
ซึ่งเป็นรอปภขาด้วนเนี่ยคุณ
ล้มฟุบคารถตัวเองเลยค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นก็หลบหนีไปเลย
ตำรวจสุดท้ายนะคะก็สามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็อย่างที่บอกไปทั้งคู่เนี่ยเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกัน

พอสบโอกาสค่ะนายสำรานนั่งดื่มเหล้าอยู่
นายหนุ่ยเนี่ยแกก็เลยไปเอามีดเนี่ยมาฟันนะคะ
ส่วนอีกคนนึงเราไปสอบถามเมื่อวานนี้คือ
นายสิทธินามสมมุติเป็นพ่อของนายหนุ่ยคนก่อเหตุบอกว่า

ว่าที่ลูกชายลงมือทำเนี่ยมันด้วยเรื่องอะไร
เพราะที่ผ่านมาก็ทั้งคู่ก็ไม่เคยมีอะไรกันมาก่อน
สาเหตุเขาบอกว่าคุณพ่อของคนก่อเหตุบอกว่า
น่าจะมาจากการที่รอปภเนี่ย
ข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะทำร้ายคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุก็เลยกลัวด้วยความเมาด้วย
ก็เลยกลับไปเอามีดนะคะ
ไปฟันรปภที่เขาขาด้วนแบบนี้ ครับ ก่อนหน้านี้เขาทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันไหมหรือเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน มันไม่เคยมีครับไม่เคยมี แต่ว่า คนนั้นก็คือว่าแหละ พอๆกันแหละต่างคนต่างกินแล้วกลาง เห็นไหม กินแล้วก็แบบ เดี๋ยวนะ คิดว่า ตัวเองนี่เก่งอะพูดง่ายๆ เห็นไหมผมก็ยอมรับเอืม หมือนกัน
คือเราถามฝั่งคนที่ก่อเหตุแล้วเราก็ไปถามฝั่งคนเจ็บด้วยนะคะ
พยายามถามทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ข้อมูลมันออกมาเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอแม่ของคนเจ็บนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร
เรื่องของคดีความเนี่ยตำรวจบอกว่าได้มีการนำตัวนายหนุ่ยคนก่อเหตุเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ